จะพูดถึงเจ้ายิมวรชิตกนิษฐศรีบำเพ็ญนะคะที่ตอนนี้ไปทดสอบฝีเท้า
และก็ได้รับโอกาสสุดพิเศษนะคะได้ดวลฝีเท้ากับนักเตะชื่อดังระดับโลก

ค่ะ เจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะคะกัปตันทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
ก็ออกอาการเป็นปลื้มสุดค่ะ

ยิมก็ยังได้พูดคุยกับคางาวะแบบเป็นกันเอง
ถ้าอยากจะเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จในชีวิตการค้าแข้ง
ต้องพยายามที่จะหาจุดเด่นของตัวเองให้เจอนะคะ
เพื่อจะได้เป็นนักเตะที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
รวมถึงก็ยังมอบเสื้อทีมชาติญี่ปุ่นพร้อมลายเซ็นให้ยิมเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะกัปตันทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินสิบเก้าปีก็บอกค่ะว่า
มาญี่ปุ่นในครั้งนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ามาก
ได้เจอและดวนฝีเท้ากับนักเตะระดับโลกทำให้ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ
พร้อมกับสัญญาด้วยค่ะว่าจะนำทักษะเทคนิคและคำแนะนำดีๆที่ได้มามาปรับใช้ต่อที่ประเทศไทยค่ะ